ผมบอกเมื่อวานว่าการจัดตั้งรัฐบาลคราวนี้
ถ้าไปเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนก่อนที่ผ่านมาในอดีต
ถือว่าคราวนี้ เดินเรื่องเร็ว

ได้พักร่วมรัฐบาลชัดเจน
มีข้อตกลงชัดเจน
เมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวกันอีกพักหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งแปดพรรคสามร้อยสิบสามเสียง
ไฮไลท์น่าจะอยู่ตรงที่ว่า
พักเพื่อไทยประกาศแล้วประกาศอีกประกาศซ้ำว่า
เขาจะไม่ตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคเก้าไกล
ส่วนเสียงหนุนจากสวนี่ก็เป็นด่านสำคัญ
เป็นเรื่องของพักที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งดูจากข่าวแล้วเนี่ย
มีแนวโน้ม ที่เป็นผลบวกมากขึ้น
ไพศาลพืชมงคล คนที่เคยอยู่ใกล้ตัวกับพลเอกประวิตร
ถึงขนาดโพสต์ว่า ได้ตรวจสอบแล้วสุดท้ายจะมีสวเป็นร้อยที่โหวตให้พิธา
แล้วมันสอดคล้องกับผลโหวตผ่านสื่อ ที่มีแรงกดดันมาอีกทางหนึ่ง

เขาได้ดำเนินการให้โหวต

ที่เขาตั้งคือท่านเห็นด้วยหรือไม่
ที่สว ควรเคารพเสียงประชาชน
ผลออกมาเป็นยังไงครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย
อาจารย์โอรานถิ่นบางเตียวจากมบุรพา บอกว่า
เกือบสี่ล้านโหวตขอให้สวเห็นด้วยตามเสียงข้างมากของประชาชน
จึงอยากให้สวช่วยรับหลักการนี้ไปพิจารณา
ท่านไม่ต้องกังวลใจเพราะท่านยังเป็นผู้ที่ตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลชุดนี้ได้อยู่แล้ว
ถัดมาอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล ท่านบอกว่าจากนี้ไปอีกประมาณหกสิบวัน
ที่จะมีการโหวตเลือกนายก จึงถือได้ว่าเป็นการหาเสียงครั้งที่สอง
พรรคที่กำลังจะเป็นรัฐบาลต้องไปหาเสียงต่อกับผู้เลือกนายก
ซึ่งสามารถหาเสียงหรือขอเสียงได้ทั้งจากสสและสว โดยใช้นโยบาย
ตามที่ตกลงกันได้ อันนี้แหละเป็นประเด็นที่อยากจะขีดเส้นใต้
เหมือนที่คุณน้ำแข็งตั้งคำถามไว้ว่ามันจะนานไปไหมล่ะ
เมื่อฝ่ายการเมืองเขาพร้อม การจับมือตั้งรัฐบาลพร้อม
กกตประกาศผลการเลือกตั้งให้เร็วขึ้นได้ไหม
เพื่อไม่ให้ความเคลื่อนไหวการตั้งรัฐบาลมันค้างเติ่นแค่นิ่ง
ต้องรอกกตอยู่เกือบสองเดือน เหมือนกับว่าตั้งโต๊ะแล้วอาหารพร้อม
คนประจำที่ล้อมโต๊ะแล้วไม่มีช้อนไม่มีส้อมกินไม่ได้

ฉะนั้น กฎหมายเนี่ย ตามที่รัฐมนูลกำหนดไว้
เขากำหนดกรอบให้เวลากรกตไว้หกสิบวัน

แต่ถามว่า กกตสามารถประกาศรับรองผลให้ได้ก่อน
ก่อนหกสิบวันตอนไหนก็ได้
คือไม่ต้องรอหกสิบวันได้ไหมตอบว่าได้ครับ

ถ้าประกาศรับรองผลออกมาได้เร็วก็เปิดสภาได้เร็ว
เปิดสภาได้เร็วก็เลือกประธานสภาได้เร็ว
เลือก เลือกนายกได้เร็วตั้งรัฐบาลตั้งคอรมอได้เร็ว
อย่าลืมว่า ทุกภาคส่วน
ไม่เฉพาะ แฟนคลับของก้าวไกล
หรือแฟนคลับของพรรคร่วมรัฐบาลที่กำลังจะตั้งหรอก
ทุกภาคส่วนเขาก็อยากเห็น

โดยเฉพาะภาคส่วน ทางธุรกิจ นักลงทุน
รวมทั้งตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์
ถามว่าวิธีการที่จะทำให้กรกต.
ประกาศรับรองผลเลือกตั้งได้เร็วขึ้นเนี่ย
มีไหม มีครับ ได้ครับ
ก็คือกกตขยับปรับวิธีการทำงานให้เร็วขึ้น
โดยเฉพาะในส่วนของการรวบรวม
พยานหลักฐาน การทุจริตเลือกตั้งที่ถูกร้องเรียน
เมื่อรวบรวมหลักฐานการร้องเรียนได้เร็ว
ก็นำไปสู่ชั้นของการสอบสวนได้เร็ว
ถ้าจันของชั้นของการสอบสวน ทำกันได้เร็ว
ก็นำไปสู่การรับรองผลหรือไม่รับรองผลได้เร็ว
ที่ไม่รับรองผล ก็ไปแยกออกมาสิครับ
ใครจะได้ใบเหลืองใครจะได้ใบแดง

แต่ว่าถ้ารับรองผลได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว

คือรับรองไปแล้วเกิดมีหลักฐานใหม่เข้ามาทีหลังว่า
ไอ้คนที่รับรองไปแล้วเนี่ยมีการทุจริตเลือกตั้ง
ซื้อเสียงจริงทุจริตจริง สอยที่หลังได้ครับ
ถ้ากกตตั้งใจจะประกาศรับรองผลให้เร็วขึ้นจริง

แต่ถ้ากรกตอ้างว่าทำไม่ได้ทำไม่ทัน
เพราะพนักงานสอบสวนที่กรกตตั้งมีไม่พอ
รับมือไม่ทันมีเรื่องเยอะ
กรกตก็ไปเพิ่มพนักงานสอบสวนได้นี่ครับ
เพราะกรกตได้งบประมาณไปบริหารจัดการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย

สามารถที่จะเพิ่มชุดพนักงานสอบสวน

เพื่อให้สอบสวนได้เร็วขึ้น
กรกตไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงิน
เหมือนกับองค์กรหน่วยงานอื่นที่เขาเป็นข้าราชการประจำ
ฉะนั้น อยากให้กกต รับข้อเสนอนี้ไว้พิจารณา
ลองดูสิครับ ว่า
จากนี้ไปเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย
ไปกวดขันตรงการส
ไปดูตรงการสอบสวน

สอบกันโดยความสุจริตยุติธรรมทำได้ครับ
ผมคุยกับบางคนที่อยู่ในชุดพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาบอกถ้าจะเร่งกันจริงเนี่ยเร่งได้
มีเวลาตั้งตั้งหกสิบวัน

สถานการณ์ณขณะนี้

รอที่จะได้มีรัฐมนตรี
เข้ามาบริหารกระทรวงนั้นกระทรวงนี้

ถ้าทิ้งระยะเวลาไว้นาน
ความไม่แน่นอนมีสูง
มันจะมีเรื่องขยุกขยิกอะไรตามมาเยอะในช่วง
ก่อนจะประกาศผลเลือกตั้ง

ฉะนั้นสิ่งที่จะขอจากกรกต ช่วยไปดู
ทำให้เร็วขึ้นกว่าสองเดือนได้ไหม

ให้ได้ก่อนสองเดือนได้ไหม
ประกาศผลออกมาให้เพียงพอที่จะเปิดสภา

ต้องมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเปิดสภาได้
นี่คือสิ่งที่กรกตจะต้องไปทบทวน

ในสถานการณ์ที่ต้องการความเร็ว

ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานของการชิงอำนาจกันทางการเมือง
กรกตคือกรรมการ
คือคนคุมกฎเกณฑ์กติกา
ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าต้องเดินให้ตรง

ถ้าเดินไม่คงเดินคดเคี้ยววันหนึ่ง

เตือนอีกทีนึงว่ากรกตในอดีต
ติดคุกมาแล้วสองคน
ตรอมใจตายไปสองคนก็เพราะถูกฟ้อง
ว่า ดำเนินการเลือกตั้งไม่สุจริตโดนเข้ามาแล้ว รอดอยู่คนเดียว
รอดอยู่คนเดียวเพราะได้ลาออกก่อนที่จะถูกฟ้อง
เขียนแปะข้างข้างข้างฝาไว้ กกตกูเกือบตาย
ติดคุกสองรอดสองอ่าติดคุกสองตายสองรอดหนึ่ง
แล้วกกตทั้งเจ็ดคน ก็จะได้รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ